พาไปดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยนะคะนี่ก็เป็นภัยสังคมอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ผู้สูงอายุหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาลสิน
คนเท่าคนแก่คุณเกือบสี่สิบคน ถูกหลอก

คือมีคนเนี่ยเอาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เท่าผู้แก่เนี่ยไปบอก
ให้หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวจะเอาไปทำอ้างทำอะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วคุณผู้เท่าผู้แก่เขาก็ไม่ได้ตรวจสอบหรอก
ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจหนึ่งร้อยบาท
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาทต่อเดือน

เขาก็เอาแต่สุดท้ายเนี่ยแต่ละคนสักประมาณสามสิบห้าชีวิต
กลายเป็นว่ามีใบทวงหนี้ค่าโทรศัพท์มือถือ

เขาบอกว่าโถคุณนักข่าวชีวิตดิฉันเนี่ยนะ
ประทังชีพด้วยค่าคลองชีพก็คือเงินผู้สูงอายุรายเดือน
จะเอาเงินจากไหนมาจ่าย สามสี่พันบาทค่าโทรศัพท์มือถือ
แล้วบางคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมา
ไม่เคยใช้โทรศัพท์มือถือแบบที่จ่ายรายเดือน
เอาล่ะคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือ
ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินนะคะชาวบ้าน
หนองว่าก็รวมตัวกันค่ะขอความช่วยเหลือ
หลังจากที่ผู้เท่าผู้แก่เหล่านี้นะคะ
ท่านได้รับหนังสือทวงหนี้จากสำนักกฎหมาย
ของบริษัทเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเรียกเก็บเงินค่าบริการรายเดือน
เฉลี่ยรายละ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะคะ
เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ผู้เสียหายเป็นผู้สูงอายุ
ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้มีเพียงเบี้ย
ยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะ
ที่ประทังชีวิตรายเดือนนะคะ

ตอนนี้ก็กำลังจะถูกฟ้องร้องด้วย
นับไปนับมาโดนไปแล้ว สามสิบห้า รายด้วยกันเนี่ยนะคะ
หนึ่งในผู้เสียหายคุณตาประสงค์จันทร
คุณตาเล่าบอกว่าคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดมาจาก
เมื่อช่วงเดือนประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
มีคนในหมู่บ้านอ้างว่าเป็นพนักงาน
จำหน่ายโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่งในตัวอำเภอ
น้องกรุงศรีมาขอหยิบยืมบัตรประชาชนของตนเอง

เพื่อไปลงทะเบียนแลกโทรศัพท์ฟรี
โดยจะให้ค่าเปลี่ยนคนละหนึ่งร้อยบาท
ก็คือใครที่ยอมให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชน
ก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนก็ให้ไปด้วยความเชื่อใจไง

กระทั่งจู่ก็ได้รับหนังสือทวงหนี้
ก็เลยทำให้มึนตึ๊บเลยค่ะลมแทบจับนะคะ
เพราะว่าเขาเองนะคะคุณตาคุณยายท่านก็บอกว่า
ไม่ได้ใช้โทรศัพท์รายเดือนไม่เคยสมัครด้วยซ้ำ

แต่พอไปถามเพื่อนในหมู่บ้านทุกคนก็บอกว่าเอ้า
ได้รับเหมือนกันเลยฉันก็ได้รับ
โดนกันทั่วค่ะก็เลยทำให้รู้ว่านี่แหละ
คนนั้นที่เอาบัตรประจำตัวประชาชนไปเนี่ย
โดนหลอกแล้วพวกเรานะคะน่าจะเอาไปทำอะไรสักอย่าง

เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ผู้กำกับการสพนกรุงศรีบอกว่า
ได้รับแจ้งแล้วนะคะจากผู้นำชุมชน
ตอนนี้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนลงพื้นที่ค่ะ
ไปดูแลคดีนี้อย่างรัฐกลุ่มแล้วก็ให้ความเป็นธรรมที่สุดนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่
แล้วก็รายงานไปให้ผู้บังคับบัญชาก็คือ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์รับทราบเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่า
พื้นที่ใกล้เคียงมีลักษณะเคสกรณีนี้เพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ